สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้ไม่มีพื้นที่ไหนน่าเป็นห่วงเท่ากับภาคใต้ค่ะ
เพราะว่ายังคงต้องเผชิญกับฝนตกหนักไปจนถึงสัปดาห์หน้า
เนื่องจากมรสุมฝนประจำฤดูเนี่ยนะคะได้พัดปกคลุมค่ะ
ทำให้ตั้งแต่จังหวัดสุราธานีลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาส
จะมีฝนตกหนักนะคะโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ
ส่วนฝั่งอ่าวไทยค่ะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
เพราะว่าบริเวณที่มีมรสุมเนี่ยคลื่นอาจจะสูงกว่าสี่เมตรค่ะ
ในขณะที่ภูมิภาคอื่นของประเทศไทยนะคะ
เตรียมรับลมหนาวอีกระลอกค่ะคุณผู้ชม
จะสัมผัสได้ถึงลมเย็นในวันพรุ่งนี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้า
ซึ่งจะเป็นช่วงที่หนาวที่สุดในเดือนมกราคมนี้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะที่เทลอาวีฟประเทศอิสราเอลค่ะ
เกิดหมอกหนาปกคลุมยอดตึกค่ะ
ภาพจากโดรนเนี่ยส่องให้เห็นนะคะ

ที่หอบนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมในเมืองนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ